นั่งอยู่นานแบบนี้ดิฉันเชื่อนะว่าหลายคนอาจจะเริ่มมีอาการเหน็บชา
อาการมึนอาการยิบแบบนี้

นี่คืออาการที่เรียกว่าจะมองข้ามไม่ได้เลยพวกปลายมือที่มันเกิดความชา
แล้วอาการแบบนี้มันอันตรายหรือเปล่านะมันจะป้องกันได้อย่างไร
เดี๋ยวไปติดตามจากหมอแหลปแพนด้าในซิทคอมสนุกๆเลยค่ะ ตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นอนสั่นไปสั่นมาแบบนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ครับ อ้าวแล้วมือกับเท้าข้างซ้ายหายไป
ไหนล่ะครับนั่น โอ้โห ที่แท้ก็ฝันร้ายนี่เอง
แขนซ้ายขาซ้ายพ่อหายไปอะ
อะไรพ่อดูให้ดีก่อนแขนซ้ายกับขาซ้ายก็ยังอยู่ปกติ
นั่นน่ะสิครับเมื่อกี้นี่มันคือความฝัน
อยู่จริงด้วยโอ๊ยโอ๊ยสงสัยเมื่อกี้พ่อฝันร้ายแน่เลยแม่
แต่ที่หายไปน่ะ แขนขวากับขาขวาต่างหาก
กลายเป็นฝั่งขวาหายไปแทนซะอย่างนั้น
โอ้ไม่ โอ้ ไม่
โอ้โห ฝันซ้ำฝันซ้อนฝันซ้อนฝันไปอีกนะครับเนี่ย
หายไปไหนหายหายไปไหน

แขนแขนแขนขาพ่อหายไปไหน
งานนี้ทำเอาภรรยาวุ่นไปด้วยเลยล่ะครับ

โชคดีไปแขนขายังอยู่
เดี๋ยวเป็นเอามากนะเนี่ย คนจะหลับจะนอน
โอ้ยเมื่อกี้ สงสัยแขนพ่อเนี่ยชา
ดีนะที่ยังอยู่ครบเนี่ย โอ้ย
แค่แขนขาชาเองนอนนอนนอนนอนนอน
หวังว่าข่าวนี้จะไม่ฝันร้ายอีกนะครับ
แต่แค่แขนขาชาก็ส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับ
แล้วแบบนี้จะรักษาได้ยังไงหมอแหลปครับ
โอ้ย ทำไมมันปวดมันชาอย่างเงี้ยเนี่ย
นี่ขนาดเรายังอายุไม่เยอะเลยนะเนี่ย

อาการปวดและชาเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวัย
โดยเฉพาะวัยเก่าเนี่ยนะครับยิ่งทุกข์มากกว่าเพื่อนเลย
รู้ไหมครับว่าอาการปวดและชานั้นเป็นอาการที่ต่างกันนะครับ
ซึ่งอาการปวดนั้นก็คือความรู้สึกไม่สบายทุกชนิดเลย
ส่วนอาการชาเป็นอาการที่อวัยวะหมดความรู้สึกเฉพาะที่ไปชั่วครู่
ถ้าเป็นแค่ระยะเวลาสั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกครับ
แต่ถ้าเป็นมากๆก็จะทำให้เกิดความรำคาญได้ครับ

ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นเพราะการที่เราใช้งานอวัยวะส่วนนั้นหนักหรือนานเกินไป
ประกอบกับอายุที่เพิ่มขึ้นด้วย
ยกตัวอย่างบริเวณที่คนปวดมากที่สุดก็คือ

สำหรับอาการชาที่พบกันบ่อยนั่นก็คืออาการมือชา

เช่นกระดูกคอเสื่อม กล้ามเนื้อคอและสะบักเกร็งตัวหรือมีผังผืดที่ข้อมือกดทับเส้นประสาทอยู่
ผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้มักมีอาการชาที่ปลายนิ้วมือ
และถ้าเราทิ้งไว้นานไม่รีบรักษาแล้วก็อาการชาอาจจะลามไปส่วนอื่นและชาถี่ขึ้น
จนท้ายสุดเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วหัวแม่มือจะลีบเล็กลงไปเรื่อยครับ
ถ้าวัยเก่าคนไหนมีอาการแบบนี้ควรไปพบแพทย์นะครับ
ซึ่งวิธีการรักษาก็จะมี สอง วิธีด้วยกันครับ
การรักษาโดยไม่ผ่าตัดทำได้โดยใช้ยา โดยใช้วิตามิน บี สิบสอง ชนิดพิเศษเพื่อบำรุงปลายประสาท
ยาต้านการอักเสบชนิดไม่ใช่สเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบ
หรือในผู้ป่วยบางรายแพทย์อาจใช้ยาประเภทสเตียรอยด์ฉีดเข้าบริเวณอุโมงค์ข้อมือเพื่อลดการอักเสบ
หรือการสวมอุปกรณ์ประคองมือเพื่อลดการเคลื่อนไหวของมือครับ

สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงมากแล้วเข้ารับการรักษาแบบไม่ผ่าตัดแล้วไม่ได้ผล
วิธีนี้ต้องใช้ครับ ซึ่งเป็นการผ่าตัดที่ใช้เวลาไม่นาน
ผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้เลยโดยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลและต้องใส่เฝือกอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ
ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ถ้าวัยเก่าคนไหน พบว่าตัวเองกำลังเป็นโรคนี้อยู่ ลองไปหาหมอเพื่อรักษานะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ